เมื่อวานเรารายงานข่าวว่าคนที่ไปงานรับบัวที่สมุทรปราการ ครับ
เรือหางยาวไปชนต่อหม้อ
คุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากคนไปงานรับบัว
แล้ว ในการ โยนบัวอีกแล้ว ที่ สมุทรปราการ
เรือหางยาวดับสามศพคุณผู้ชม
โอ้โหคุณผู้ชมฮะคือเรือเนี่ยในรายงานข่าวบอกว่าเจ็ดสกีแข่งกันมา
แข่งกันมาหลายลำปรากฏว่าคนที่ขี่ตกน้ำ ที่โดนคลื่นซัดอะ
เจสสกีไปต่อ ไปต่อพุ่งชนเอาเรือหางยาวครับ เออ
นี่แหละครับคุณผู้ชม ชนแล้ว โอ้โห เนี่ยครับอันนี้ชนเข้าไปแล้วใช่ไหม
ที่เห็นอยู่ในน้ำคือร่างของคนบนเรือหางยาวกระเด็นตกลงไปในน้ำ
ตกกันไปคนละทิศคนละทางครับจากนั้นเรือหางยาวก็จมลง
ขณะที่เรือลำอื่นที่อยู่บริเวณนั้นก็รีบเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
มีคนอยู่บนเรือหางยาวทั้งหมดสามคนคุณผู้ชม อุบัติเห
คนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าเรือหางยาวเนี่ยนะครับขับมาทางเดียวกับเจตสกีจากนั้นก็กลับลำ
กลับลำนะครับแล้วแล่นสวนมาเพื่อจะไปส่งผู้โดยสาร
ระหว่างนั้นเจสสกีครับเจสสกีขี่แข่งกันมาสี่ลำ
ไอ้ลำขวามือสุดน่ะ ถ้าถ้าคนที่เขาใช้เรือเขาเรียกมันเกิดอาการตกคลื่น
คือคลื่นมันเวลาเรือสวนกันใช่ไหมมันก็จะมีคลื่นสูงต่ำสูงต่ำไป
จังหวะนั้นเกิดการตกคลื่นฮะแล้วคนขี่เนี่ยตกน้ำเจ็ดสกีพุ่งเข้าหาเรือหางยาว
คุณผู้ชมครับมีผู้เสียชีวิตสามศพก็คือในเรือเสียชีวิตหมดฮะ
โอ้โหทั้งหมดเพิ่งกลับมาจากงานรับบัวครับ เบื้องต้นนะครับ
คนนี้พ่อของนางสาววลิสลาแสงจันทร์ที่ผมอ่าน
ชื่อไปว่าเป็นผู้หญิงบนเรือแล้วเสียชีวิตนะครับ
อายุยี่สิบเก้าปีเองนะครับ
คุณพ่อของเธอไปที่สพบางสาวทง

นี่นั่งเล่าไปนี่คือท่านเสียใจมาก
บอกมีลูกสาวคนเดียวนะครับ
แล้วท่านก็ปาลบเนี่ยผมจะใช้คำว่าบ่นก็ได้
ต้องระวังไม่ว่าจะเป็นเรือหางยาวเรือเจสสกีเรืออะไรก็ตามไม่ใช่แข่งกันมาตามอำเภอใจ
พอเกิดความสูญเสียมันไม่คุ้มกันเลย
สมมุติได้เงินเยียวยามาสองแสนสามแสน
แป๊บเดียวก็หมดแต่ลูกเพิ่งอายุยี่สิบเก้า
อนาคตยังอีกไกลอะนะ
คุณพ่อ ขอบ่นหน่อยเถอะ
แล้วขอพูดถึงนะฮะ เหตุการณ์นี้หน่อยคุณพ่อพูดว่า ยังไงฮะผมก็หวังพึ่งเขาคนนี้แต่นี้ผมก็ไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว ผมเสียใจครับผมมีลูกคนเดียวใช่ไหมแล้วเขาเป็นคนนิสัยดีเป็นคนเรียนเก่งทำงานก็เก่งใช่ไหมผมก็หวังพึ่งเขาคนนี้แหละ แต่นี้ผมก็ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วหมดแล้วผมมีลูกคนเดียวแต่ถามคนขับว่า คุณขับน่ะคุณคะนองหรือเปล่าคุณเมาหรือเปล่า
คุณได้นึกถึงคนอื่นไหมว่าเออว่ามันเกิดมาแล้วเนี่ยใครเขาจะเสียใจไหมพ่อแม่จะเสียใจไหมแต่คงคุณคงไม่เสียใจหรอกเพราะไม่ได้เกิดกับคุณ นี่ฮะ นี่ครับได้ระบายความในใจออกมา โอ้ ครับ
ที่นางสาวสุนันทายามเย็นนะครับ
เป็นภรรยาของคนคนขับเรือนะครับ
คุณสลาวุฒิก็ไปที่โรงพักเหมือนกันนะครับ
ก็เล่าบอกว่าก็ไปงานเนี่ยไปงานรับบัวเหมือนกันนี่แหละ
แล้วเธอเนี่ยกลับคนละลำเ ธอกลับมาก่อนนะฮะอืม
เธอกลับมาก่อนนะครับนี่แหละครับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่หน้าบ้านด้วยซ้ำไปอยู่หน้าบ้านด้วยซ้ำไป
นะครับแต่มาเกิดเหตุแบบนี้เธอเสียใจมากพูดอะไรไม่ออก
ความเสียหายเรื่องของคดีก็คงต้องว่ากัน
ไปผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุกรายด้วย
นะครับโอ้โหแล้วก็ยังมีงานอีกวันนะดอมวันนี้
ที่เท่าไหร่เนี่ย งานโยนบัวรับบัวนี่ใช่
เขายังมีอีกวันหนึ่งนะยังไงวันนี้ช่วยระมัดระวังกันหน่อย
รู้ว่ามีคนคอยจัดการจราจรทางน้ำด้วยหรือเปล่า
อาจจะไม่มี ทีนี้เรือมก็เลยมาอยู่ใกล้กันหรือเปล่านะ นะครับโอ้ยี่สิบเก้า
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งไงช่วยกันดูแลหน่อยนะครับ